มาดูต่อกันที่เรื่องน่ารักของบ้านแม่แอฟกันบ้างดีกว่าค่ะ
ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาบอกเลยว่าไม่มีใครมีความสุขเท่าน้องปีใหม่แล้วล่ะค่ะ
นอกจากจะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วก็ยังเป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องปีใหม่ด้วย
ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะแล้วคุณแม่แอฟเนี่ยปีนี้ใจดีค่ะ
คุณแม่แอฟแอนเดอร์แก๊งจัดเต็มกันเลยตั้งแต่ช่วงก่อนวันเกิดน้องปีใหม่เนาะ
พาครอบครัวกันไปที่จังหวัดภูเก็ตค่ะได้โพสต์ภาพเที่ยวทะเลแบบมีความสุขมากนะคะ
ก่อนบินกลับมาพาลูกสาวทำบุญวันเกิดที่วัดโพด้วย
พร้อมหน้าพร้อมตาน้าพุทธแล้วก็น้าจุ๋ย
น้าคนสนิทหรือว่าเพื่อนรักต่างวัยของน้องปีใหม่นั่นเองนะคะ
น่ารักมากแล้วก็พอช่วงเย็นบรรยากาศนะ
ดวงอาทิตย์กำลังจะตกนี่บ้านนี้เข้าไปกันต่อ
ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาฉลองวันเกิดไปเลยค่ะ
คุณแม่แอฟก็โพสต์ภาพพร้อมกับเขียนเล่าเหตุการณ์ว่า
หนูปีก่อนลงเรือตื่นเต้นดีใจพอลงเรือปั๊บ
ร้องโวยวายเลยค่ะบอกว่าหนูกลัว
นั่งไปแป๊บเดียวอารมณ์ดีค่ะร้องเพลงไม่มีหยุดเลย
แล้วช่วงหลังเห็นบอกว่าทิ้งคุณแม่เลยนะ
ไปคุยกับกัปตันคุยกันไปยาวจนถึงฝั่งเลยค่ะ
สรุปแล้วว่าวันเกิดปีนี้น้องปีใหม่แฮปปี้แบบสุดค่ะ
อนะบรรยากาศดีนะไปลงไปล่องเรือไปฟังบรรยากาศกันเต็มๆดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศในค่ำคืนนั้นเนาะ

บรรยากาศแช่มชื่นดีจริงนะคุณผู้ชมนะ
แต่ก็นั่นแหละเห็นใครมีความสุขไม่ได้
คอมเมนต์มันก็มาเหมือนกัน

คุณพ่อคงไม่ว่างอะเนอะลืมวันเกิดหนูปี

แต่อ่านไปอ่านมาก็เอ๊ะเออนะคะ

ภรรยาของคุณสวยมากสวยกว่าแฟนคนปัจจุบันทุกวันเลยนะ

ปีนี้คุณสงกรานไม่เห็นอวยพรวันเกิดลูกสาวเลย
แล้วก็ดราม่าอีกยาวเหยียดเยอะแยะเลยค่ะ
บางคนก็เข้าไปตอบแทนนะ

ยังไม่เลิกดราม่ากับบ้านเขาอีก
ก่อนที่จะคอมเมนต์จะบานปลายอะไรไปกันใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
ช่วงเย็นวานนี้เองคุณปู่ภัยวงแห่งโบนันซ่าค่ะ
ปล่อยภาพนี้มาเลยดูดูนะแล้วก็เงียบซะ
เป็นงานวันเกิดย้อนหลังของน้องปีใหม่ค่ะ
ก็มีคุณย่าแล้วก็พี่นะบ้านเตชะนรงค์เนี่ย
อยู่ร่วมเฟรมกันครบเลยค่ะ
ถือว่าเป็นการสยบดราม่าของคุณสงกรานที่บอกว่า
คุณสงกรานเนี่ยลืมวันเกิดลูกจนอยู่หมัดเลยเห็นไหม
เออคนที่มาเม้นต์ชาวเน็ตบางกลุ่มบางท่านนะคะ
เขาก็มาเม้นต์มาคอนเฟิร์มว่า
คุณพ่อบ้านนี้เขาไม่เคยลืมลูกสาวค่ะ
แล้วช่วงตอนกลางคืนเนี่ยคุณสงกรานก็เลยโพสต์ต่อเลยเป็นคลิปเนี่ย
เดี๋ยวลงไอจีสตอรี่เป็นคลิปที่ลูกสาวกำลังเห่อแกะของขวัญจากคุณพ่อเดี๋ยวไปดูความน่ารักของน้องปีกันหน่อยค่ะ

ซื้อมาให้สิบอันจนกว่าฉันจะกินมันวี
ล่าสุดดิฉันเจอคุณแอฟทักษะออน
แต่ขอเล่าบรรยากาศวันที่พาลูกสาวไปทำบุญวันเกิดที่วัดหน่อยค่ะ
เขาบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะ
จากนาพุทธแล้วก็น้าจุ๋ยนี่แหละ
จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์แม่แอฟเลยดีกว่าค่ะ

แต่ว่าปีนี้อาจจะแบบว่าคนไปร่วมงานน้อยลงหน่อยค่ะ

แต่ว่าถึงแม้ปีนี้จะคนน้อยหน่อย
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ปีใหม่คือณพุทธณจุ๋ยแอมไม่ได้แอมไม่ได้ขอ
บอกว่าแบบเนี่ยไม่ได้วันเกิดหลานอยากจะมามาเซอร์ไพรส์ให้หลานอะไรอย่างเงี้ยหลานจริง
ยังไม่ทันเห็นของขวัญอะไรแค่เจอหน้าก็แบบ
ปี้มากตอนแรกเขาบอกไม่มีเลยเหรออะไรอย่างนี้

กลัวคนน้อยอะไรแบบนี้ ค่ะ ถือว่าเป็นเจ็ดขวบที่มีความสุขนะคะแล้วน้องปีเนี่ยยิ่งโตยิ่งน่ารัก
ไม่มีทางลืมคุณลูกค่ะเพียงแค่จะจัดวันไหนก็เรื่องของ เขา เออ ใช่เอ อ